สำหรับกรณีที่มีทหารไปรุมซ้อม

เรื่องนี้ประชาชนต้องการคำถามเยอะมาก

ซึ่งพ่อกับแม่เขาเนี่ยต้องไปแจ้งความ
ไปแจ้งความเสร็จไม่พอมีทหารมาไกลเกลี่ย
ตอนที่รู้ว่าลูกชายคนโตตายไปแจ้งความ
ทหารมาขอไกลเกลี่ยบอกขออย่าเอาเรื่องจะรับผิดชอบเอง

ฐานของกลุ่มทหารที่เป็นชุดปฏิบัติการปราบปรามยาเสพติด

ประจำที่ฐานปฏิบัติการตำบลฝั่งแดงอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะคะ
คุยอยู่สองชั่วโมงกว่าจะได้ตัวลูกคนเล็กออกมาเพื่อพาไปรักษาที่โรงพยาบาล
ล่าสุดพันธุ์ตำรวจเอกศรีนครในวัดผู้กำกับการสพธาตุพนมก็บอกว่า
ตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐาน
โดยได้ส่งศพนายยุทธนาไปชนะสูตรที่สถาบันนิติเวชจังหวัดขอนแก่นแล้ว
ผลการชนะสูตรนะคะยืนยันบอกว่าผู้ตายถูกทำร้ายร่างกาย
สมองกระทบกระเทือนอย่างหนักทำให้สมองบวมเลือดคั่งปอดเขียวช้ำ
สุดท้ายในกระเพาะอาหารไม่พบสารเสพติดแล้วเขาก็เสียชีวิต
ซึ่งสรุปผลตรวจชนะสูตรรวมกับอาการของน้องชายที่บาดเจ็บ
แล้วก็ผลสอบพยานแวดล้อมแล้วถ้าทุกอย่างครบถ้วนชัดเจนเมื่อไหร่
ตำรวจบอกว่าจะเรียกเจ้าหน้าที่ทหารที่เกี่ยวข้องมารับทราบข้อกล่าวหาค่ะ
แต่ตอนนี้ยังระบุไม่ได้ว่ามีกี่นายนะคะ
ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานว่าชี้ไปที่จำนวนกี่คน
เบื้องต้นข้อหาก็จะมีความผิดร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
ร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บสาหัส
ส่วนข้อหาอื่นก็จะพิจารณาตามพยาหลักฐานเพิ่มเติมต่อไป
นายนิวัฒน์ซ้ายซาพ่อของผู้ตายแล้วก็ผู้บาดเจ็บนะคะบอกว่า
หลังจากที่ตำรวจมีการสอบสวนรวมทั้งมีนายทหารระดับผู้บังคับบัญชา
ออกมาให้กำลังใจก็รู้สึกมั่นใจมากขึ้นว่าจะได้รับความเป็นธรรม
ส่วนศพลูกชายเนี่ยจะนำกลับมาบำเพ็ญกุศลที่บ้าน
ในพื้นที่บ้านยางคำอำเภอธาตุพนมแต่จะยังไม่เผานะคะ
ทั้งตัวเขาและครอบครัวอยากได้ความชัดเจนก่อน
ขอให้ทางเจ้าหน้าที่นำกลุ่มทหารที่กระทำผิดมาเคารพศพลูกเขาด้วย
ลูกเขาจะได้ตายตาหลับ เรื่องการทำร้ายหรือการได้รับการกระแทกจากของแข็ง อันนี้ เพราะว่ามีผู้อยู่ในเหตุการณ์ก็คือลูกชายของผมผู้ที่บาด

ให้ผบกองกำลังตรวจสอบสาเหตุที่แท้จริง
เบื้องต้นรู้มาว่าเจ้าหน้าที่ทหารชุดเฉพาะกิจปรับรามยาเสพติดชุดนี้เนี่ย

แล้วก็มีการชกต่อยกันก่อนที่จะจับสองพี่น้อง
แล้วก็มีการวิ่งหนีมีการวิ่งไล่ตาม
แต่ทั้งสองก็ไม่ยอมค่ะเลยมีการชกต่อยกันจนจับตัวได้

ซึ่งระหว่างสอบสวนหนึ่งในสองผู้ต้องหามีอาการปวดหลังแล้วก็ชักเกร็ง
ได้รีบนำส่งโรงพยาบาลและผู้ต้องหาคนนั้นก็เสียชีวิต
ซึ่งตอนนี้กำลังรอผลชนสูตรว่าเสียชีวิตจากสาเหตุอะไรนะคะ
แต่เบื้องต้นสั่งการให้ทางหน่วยเข้าไปดูแลครอบครัวผู้เสียชีวิต
และตั้งกรรมการสอบสวนเหตุการณ์ทั้งหมด
และเน้นย้ำให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายด้วย
เพราะว่าเรื่องที่เล่าออกมาเนี่ยคนละม้วนกันกับตัวน้องชายที่ถูกอุ้มไปซ้อม
แล้วก็ตัวครอบครัวที่ได้รับได้เจรจากลายเกลี่ยว่า
ขอแบบให้ไม่เอาเรื่องจะได้แบบรับผิดชอบเอง
คนละม้วนกันเลยนะคะอันนี้เดี๋ยวต้องรอสอบสวนมา
คนจับตาดูอยู่เยอะนะว่าผลจะออกมาเป็นยังไง